ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเวลาที่เราจะเดินทาง
เราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนเราจะไปกินอะไร
เราอาจจะต้องใช้ตาของเราเพ่งมองหน่อย

เป็นสัญลักษณ์ที่รับประกันมาตรฐานความปลอดภัย
ด้านสุขอนามัยไม่ว่าคุณจะไปพักโรงแรม
จะไปทานอาหารคุณอุ่นใจได้เลย

ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้ร่วมกับ
กระทรวงสาธารณสุขและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็มอบให้กับธุรกิจการท่องเที่ยว
อย่างโรงแรมร้านอาหารแล้วก็บริการต่าง
ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย
เป็นการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
แล้วก็สร้างความมั่นใจด้านสุขอนามัย
ให้กับประชาชนผู้ที่ใช้บริการ
มันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วก็เริ่มมีการเดินทางแล้วนะคะ
ซึ่งสถานประกอบการที่จะได้ตรานี้
คือสถานประกอบการที่ต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานเบื้องต้น
จากกรมควบคุมโรคมีอยู่สามข้อคุณผู้ชม
หนึ่งเลย สุขลักษณะอาคารแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีอยู่ในอาคาร

สอง การจัดอุปกรณ์ทำความสะอาด
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคต้องได้มาตรฐานค่ะ
แล้วก็สามการป้องกันสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะ นี้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเรา ได้ร่วมมือกันเพื่อสร้างมาตรฐานของ สุขอนามัยและ เรื่องของความสะอาด
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นการรับประกันในสเต็ปต่อไปว่าเมื่อเราเปิดประเทศ นี่แหละเราก็จะได้อุ่นใจด้วยทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งนักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการในอนาคตนะคะ
สำหรับสถานประกอบการที่ดูข่าวเที่ยงตอนนี้อยู่แล้วก็สนใจจังเลย
ฉันอยากที่จะเข้าร่วมโครงการทำยังไงล่ะ
สามารถศึกษาแนวทางปฏิบัติตามมาตรฐานชา
ปรับปรุงสถานประกอบการให้เป็นไปตามมาตรฐาน
แล้วก็สมัครขอรับการตรวจแล้วก็รับตาสัญลักษณ์ชาได้เลยนะคะ

จี สแลช ไทยแลนด์ ชานั่นเองนะคะ แล้วก็ย้ำด้วยว่าทุกขั้นตอนการสมัครเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สมัครได้ฟรีเลย
หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ให้การรับรองโดยทททจะเป็นผู้รวบรวม
ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะมอบตราสัญลักษณ์

เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้ประกอบการก็เริ่มเข้าไป